หลบกันทั้งจังหวัดเพราะรถเธอคันเดียวค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจปราบปรามยาเสพติดของสภ.หัดใหญ่เนี่ย
เขาไปสืบทราบมาว่าคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
มีพฤติกรรมคือเสพยาแล้วก็ค้ายาเสพติด

เจ้าตัวไหวตัวทันค่ะขับรถแหกด่าน
แล้วก็หนีไปไกลกว่าสิบกิโลเมตร

เอ้าเตียงมาเกี่ยวอะไรด้วยกับรถบรรทุกนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้คำตอบอยู่จากคลิปนี้แหละค่ะ เอาลงเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ประตูใส่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว เร็ว ไปเร็วเร็วตามเลยตามมาดิ ตามเร็ว
โอ้โหคือจะขึ้นไปจับอยู่แล้วนะ

เหยียบคันเร่งหนีเลยนะฮะ หนีเลยนะคะ
เนี่ยตำรวจกลายเป็นว่าต้องเหนื่อยออกแรง

คุณผู้ชมนี่นะคะเป็นเหตุการณ์
ขณะที่ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด

หรือที่เขาเรียกกันว่าชุดตะวันค่ะ

คือก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังก่อนที่จะกลายมาเป็นคลิปนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาไปสืบทราบมาว่า

ก็เลยมีการไปดักซุ่มรอบริเวณ

หลังจากรถคันนี้กลับมาจากถมดิน

ทีนี้พอขับรถมานะคะตำรวจก็ติดตามมา

ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดของสพหัดใหญ่
มีการประสานไปที่ตำรวจสายตรวจ

ให้ตั้งจุดสกัดบนถนนสายถนน

บ้านเกาะหมีตามแผงที่วางกันไว้นะคะ
แต่ขณะที่กำลังจะเข้าชาร์จตัว

ชื่อว่านายโดนอาซีวังยีเซน

ปรากฏว่าคนขับรถบรรทุก

พุ่งชนกรวยแล้วก็เกือบชนตำรวจด้วยนะคะ
แล้วสุดท้ายเห็นไหมไปจนมุมแบบนี้

หลังจากนั้นตำรวจชุดปรับรามยาเสพติด

ตอนจังหวะที่ไล่กันไปเนี่ยนะ

จนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้งค่ะ

สุดท้ายรถบรรทุกคันนี้ไปจอดทิ้งไว้
ริมถนนเพชรเกษมสายเก่าบ้าน
ต้นมะพร้าวสูงหมู่ที่สี่ตำบลควนลัง
แล้วคนขับรถก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านของตัวเอง

ไปตรวจค้น อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน
สุดท้ายอยู่นี่ค่ะอยู่ใต้เตียงนะคะ
ไปซ่อนใช่ไหม ไปซ่อนตัวอยู่ค่ะ
จากการตรวจค้นนะคะพบไอซ์บรรจุถุง
สำหรับแบ่งขายหกถุงด้วยกันน้ำหนักรวมเจ็ดกรัม
แล้วก็น้ำต้มพืชกระท่อมอีกหนึ่งขวดบรรจุอยู่ในรถบรรทุก
แล้วก็ขณะที่นายคนนี้ถูกจับกลุ่มเนี่ย
เจ้าตัวคุณเนี่ยดูนะคะนี่นี่แม่เขานะ
จังหวะนี้เจ้าตัวยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
เอาแต่ร้องไห้แบบนี้นะคะร้องไห้คล่ำคลวน
ขอโทษแม่สำนึกผิดแล้วก็ขอโทษแม่ที่ทำตัวไม่ดี
ถามว่าแม่ยังไงล่ะแม่ก็ต้องปล่อยให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินการตามกฎหมายไปเพราะลูกผิดนะนะ
ค่ะสำนึกตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะต้องคิดก่อนทำนะคะ
ก่อนลูกชายปล่อยให้ตำรวจเอาตัวลูกไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะต้องถูกแจ้งข้อเก่าหา
เรื่องของยาเสพติดแล้วก็การขับรถประมาทหวาดเสียว
รวมแล้วเนี่ยนับไปนับมานายคนนี้เนี่ยนะคะ
โดนไปทั้งหมดหกข้อหาด้วยกันค่ะ
มี หนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ด้วยล่ะแน่นอนอยู่แล้วอวบอรไทยเลยนะ